เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
เรื่องราวที่กลายเป็นกระแสฮือฮาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
สำหรับชีวิตสุดรันทศของสาวมาสเมกาแดนซ์นะคะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าสามีของเธอเนี่ยทอดทิ้งเธอไป
หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทอดทิ้งจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีกระแสสังคมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้านะคะ
ตามไปหาสามารถและครอบครัวกันถึงจังหวัดสระบุรีกันเลย
และได้สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

โดยสามารถเปิดเผยว่าเกิดจากความน้อยใจค่ะของตัวเอง

และยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง
พร้อมฝากคำขอโทษทุกคนนะคะที่ทำให้เดือดร้อนในครั้งนี้ด้วย
ไม่ว่าเอาเพราะเราทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึง

มีอยู่ไม่กินเพราะว่าแฟนเขาก็หาเงินเลี้ยงอยู่
ถึงจะลำบากบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็เราก็พอทนได้
เพราะเราก็ยังมีบ้านมีรถพอได้อาศัย
ไม่มีใครเสี่ยมใครสอนทั้งสิ้น
เป็นแค่ความคิดโง่โง่ของสมองครึ่งเดียว
ต้องกราบขอกราบขอโทษแฟนเพลงด้วยนะคะที่
มารู้สึกเสียใจรู้สึก ไม่ดีกับข่าวนี้
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากทั้งคู่นะคะส่วนทางด้านสาวทอมที่นามว่าดมนะคะ
เหล่าโซเชียลตั้งประเด็นว่าเฮ้ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นหรือเปล่า
ซึ่งคุณกรุงสุขสรรค์สามีนะคะยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แต่ทำไปเพราะสามารถขอร้องบวกกับเขารักแล้วก็สงสารนักร้องสาวก็เลยยอมทำตาม
โดยสาวหล่อนะคะได้ฝากขอโทษสังคมที่ทำไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
เขาบอกขนย้ายของขนเตียงเราบอกคิดให้ดี
เขาก็บอกจะทำไมก็กูจะไป
แก้ข่าวบอกสามีไม่ได้ทิ้งเพราะว่ามาเป็นคนทิ้งสามี
เพราะว่ามาสเป็นคนไล่เขาหนีเอง
มาดจนให้เราเก็บเสื้อผ้าคุณกรุงออกไปไว้ข้างนอกกองไว้หน้าบ้าน
เราบอกทำไม่ได้ถึงอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกัน

ก็เสียใจค่ะ ปกติคุณกรุงเขาก็นั่นเราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากคุณโดมนะคะที่หลายคนตั้งคำถามว่าเป็นคนเสี่ยมคุณมาสหรือเปล่านะ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องก็มีคนใจบุญนะคะแล้วก็แฟนคลับติดต่อมาขอบริจาคเงินช่วยเหลือ
แต่ว่าสามารถได้ปฏิเสธที่จะรับเพราะสิ่งที่ตัวเองทำลงไปไม่ได้ต้องการเงินบริจาคนะคะ
แต่เกิดจากความน้อยเนื้อต่ำใจคิดว่าไม่มีใครสนใจตัวเองมากกว่า
คือเอาจริงตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์ภาวะคันเป็นพิษเกิดขึ้นเนี่ย
ชีวิตของสามารถเนี่ยจะเป็นกราฟชีวิตแบบค่อนข้างที่จะดิ่งลง
ก็เลยทำให้เธออาจจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจคิดว่าคุณเครียดด้วยมีอะไรกับใครหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นกระแสขึ้นมา แต่ว่าเห็นแบบนี้เราก็อุ่นใจกันได้
นะคะว่าครอบครัวนี้ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ